คุณผู้ชมแต่ละชุมชนเนี่ยก็จะมีของดีของเด็ดแตกต่างกันไปถูกไหมแล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนนั้นด้วย
ซึ่งเรานำเสนอคุณผู้ชมอย่างนี้นะคะว่ามันมีชุมชนหนึ่งที่น่าสนใจจึงอยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือ

มชน
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ ขอป้าสาเฮ้ขออาสา พาทุกคนมาที่ชุมชนผู้สูงอายุตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกพ.

ซึ่งผู้สูงอายุที่นี่เขารวมตัวกันสร้างรายได้จากการทำขนมเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะเปี๊ยะ
โดยมีคุณธัญญาพัฒน์สุขคล้ายเป็นหอนอหัวหน้าจัดตั้งกลุ่ม ซึ่งขนมเปี๊ยะของที่นี่ไม่เหมือนใคร ไม่มีใครเหมือน บอกเลยนะแว่

ของเราเป็นโครงการส่งเสริมสุขภาพของตำบลวังทองคือการทำขนมเปี๊ยะ
มีการฝึกอบรมแล้วก็มารวมตัวกันทำ
เป็นการกระจายรายได้สร้างอาชีพให้คนในชุมชนเรา
ทุนเบื้องต้นเราได้มาจากงบของพม.
มาส่งเสริมกลุ่มสร้างอาชีพของชมรมผู้สูงอายุตำบลวังทองค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ส่วนการทำขนมเปี๊ยะขอบอกเลยนะคะว่า
ทางกลุ่มเขาพิถีพิถันทุกขั้นตอน
เริ่มตั้งแต่การนวดแป้งจะต้องใช้แป้งถึงสองชั้น
ก็คือชั้นบนและชั้นล่าง
ไม่ใช่หมายถึงชั้นนอกกับชั้นในล่ะ
รวมไปถึงส่วนผสมของไส้ขนมที่เป็นถั่วเหลือง
เขาจะนำไปนึ่งบดใส่น้ำตาล เนยกะทิ เกลือ แล้ว
ส่วนไส้ฟักเชื่อมก็ทำเช่นเดียวกัน
เมื่อปั้นขนมเปี๊ยะเสร็จเรียบร้อย
นำเข้าเตาอบต่อด้วยการเอาไปอบควันเทียน
ให้มีกลิ่นหอมชวนน่ากินยิ่งขึ้นนั่นเอง
ขั้นตอนการทำอย่างละเมียดขนาดนี้
รสชาติไม่ต้องสืบเลยว่าจะละมุนลิ้นขนาดไหน
ราคาขายขนมเปี๊ยะของทางกลุ่มเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ
ราคาส่งอยู่ที่ชิ้นละแปดบาท
วันหนึ่งขายได้ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ชิ้น
ทำให้มีรายได้เฉลี่ยมากกว่า สามพัน บาทต่อวันเลยทีเดียว โอ้
มาแจ้แม่เจ้า
ในเมื่อชมรมผู้สูงอายุตำบลวังทองเขามีของดี

รวยรวยรวยเด้อจ้า